ในฟุตบอลอยู่สิบเจ็ดปีนะครับก็รายงานล่าสุดเนี่ย
ก็บอกว่าไทยเองก็อาจจะโดนโทษสถานหนักเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยได้มีการฆ่าโทษ
ในเรื่องของการควบคุมการแข่งขันนะครับ
ซึ่งก็ มีโอกาสนะครับที่จะโดนแบนอย่างสองรายการสำคัญที่จะแข่งขันที่ประเทศไทย
ก็คือฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก
ที่จังหวัดชมบุรีนะครับในเดือนกันยายนนี้
แล้วก็ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่จะแข่งขันในเดือนพฤศจิกายนในช่วงปลายปีนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงสายของวันนี้ที่ผ่านมาครับถือว่าเรื่องใหญ่มากนะครับ
บริษัทไทยลีกจำกัดก็มีการจัดการประชุมเพื่อหารือกับผู้บริหารสโมสรฟุตบอลไทยลีกนะครับ
ก็นำมาแบบบิ๊กทั้งนั้นเลยครับนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซามบิ๊กให้มิติติยภัยรัฐ
แล้วก็คุณปวินพิรมพักดีประธานสโมสรบีจีครับ
วาระสำคัญก็คือเรื่องของลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยลีกที่ยังไม่มีข้อสรุปนะครับ

มูลค่าอย่างน่าใจหายเลยครับจากผู้ที่มีการ ยื่นประมูลมาครับ
ทำให้ต้องมีการหาลือแล้วก็หาข้อสรุป
ก่อนฟุตบอลไทยลีกจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ
ไปดูเรื่องราวของเจ้าแบงค์สุพรัชเหมือนตากันหน่อยนะครับ
ดาวเตะทีมชาติไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของบุรีรัมยูไนเต็ด
เดินทางไปประเทศอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็จะทำให้เต็มที่ไปครั้งนี้เป็นเรื่องยาก
อย่าคาดหวังกับตนมากนะครับแต่ก็จะพยายามให้เต็มที่ที่สุดนะครับ